คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้อ่วมอรไทยจริงค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนของภาคกลางนะคะภาคกลางตอนล่าง
ถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะอายุทยาสุพรรณบุรีนี่หนักจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้สดร้อนเลย
นักร้องหนุ่มสายเลือดสุพรรณแท้เลย
น้องกันนพัฒน์นะคะก็ไปลงพื้นที่ช่วย
ช่วยบ้านตัวเองด้วย ขวัญเห็นกันเขาไปขี่จักรยานจักรยานสำรวจนงสำรวจน้ำแล้วด้วยนะ
ก็คือบ้านของน้องการอยู่สุพรรณคุณผู้ชม
แล้วกันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่เอาข้าวของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่อำเภอสองพี่น้องเนี่ยคือภาพสดเลยนะคะ

บ่อกุ้งน้ำท่วมเป็นแบบหนองน้ำอะโอ้น่าสงสารมาก

บ้านบางบ้านเนี่ยคือน้ำท่วมมาชั้นสองแล้วผู้เท่าผู้แก่ไม่ยอมออกจากบ้าน
คือตอนนี้นะคะเลือกสวนไล่นาการเกษตรบ่อกงบ่อกุ้งจมหายไปหมดค่ะ
ส่วนบ้านของกันเองนะคะใช่ว่าจะรอดนะคะที่อำเภอศรีประจันทร์ค่ะ
ที่นาตรงข้ามบ้านเนี่ยค่ะกว่า สิบสี่ สิบห้า ไร่
ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วแล้วมันจะท่วมมาถึงถนน
ถ้าเลยถนนก็คือเข้าบ้านบ้านหลังใหม่ที่นางเพิ่งสร้างนะคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าตอนนี้นะคะนอกจากช่วยชาวบ้านแล้วก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวตัวเองด้วย

ที่เป็นที่นาครับใช่ครับท่วมหมดเลยครับ
คือท่วมแบบ ผมประมาณสิบสิบสี่สิบห้าไร่ครับ
เกือบถึงถนนครับคือถ้าเกิดถึงถนนใหญ่เนี่ยก็คือท่วมบ้านผมแล้ว

เหลือพายุอีกหนึ่งลูกที่จะเข้าในวันสองวันนี้นะครับ
แล้วดูว่าถ้าเกิดว่า
คือขอให้ไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้
ถ้าขึ้นไปกว่านี้เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
แล้วก็คิดว่าการวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาช่วยเหลือ

ผมเชื่อว่า มันเดี๋ยวมันน้ำมันมาได้มันก็ไปได้เหมือนกัน
ส่วนวันเกิดนะคะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ฝากบันเทิงไทยรัฐขอบคุณแฟนด้วย

ตอนแรกนางเห็นผ้าคลุมมานะคะยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบงค์อะนะคะ

เพราะว่ารุ่นที่นางอยากได้มันจะแพงมากอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะ